คุณผู้ชมครับเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าเรื่องของหมู่บ้านป่าแหว่งกันหน่อยนะครับ
บ้านพักศาลตุลาการนะครับที่เชียงใหม่
ตอนนี้มีการเตรียมที่จะส่งคืนพื้นที่ก่อสร้างบ้านพักแห่งนี้
กรมธนาลักษณ์แล้วหลังจากที่
คาดการณ์ว่าน่าจะย้ายไปจัดสร้างที่เชียงราย
แล้วก็ไปเลือกพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบต่อเรื่องของพื้นที่ป่าหรือว่าพื้นที่ชุมชนนะครับ
เรื่องนี้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่า
ได้รับทราบผลการประชุมของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาบ้านพักตุลาการศาลอุทธรณ์
ภาคห้าเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัด
มีมติให้บรื้อบ้านพัก สี่สิบห้า หลัง และอาคารชุด เก้า หลังออกจากพื้นที่
พร้อมกับเร่งฟื้นฟูป่าให้กลับมาเป็นสภาพเดิมแล้วนะครับ
ขณะนี้รอเอกสารทางการจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เตรียมส่งมอบพื้นที่ทั้งหมดให้กรมธนาบรักษ์
หลังหมดสัญญาในสัปดาห์หน้า
เพื่อแสดงให้เห็นเจตนาชัดเจนว่าบ้านพักทั้งหมด
จะย้ายไปสร้างที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ซึ่งขณะนี้ทางศาลกำลังทำแผนงานโครงการ
และงบประมาณเสนอมายังนายกรัฐมนตรี

จะเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูต่อไปนะครับ
ซึ่งเคลื่อนไหวมาตลอดนะครับได้โพสต์ภาพการทำกิจกรรมชูป้าย
วงสัญญาป่าแหว่งตามแยกสำคัญกลางเมืองเชียงใหม่
เพื่อรณรงค์ในการเชิญชวนชาวเชียงใหม่ออกมาร่วมชุมนุมใหญ่
เพื่อรอฟังการตัดสินใจของรัฐบาลด้วยกัน
ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้บริเวณประตูท่าแพรนะครับ